ตำรวจตอนนี้กำลังไล่ล่าตัวโจรคู่นะคะ
เป็นคนอ้วนคนหนึ่งคนผอมคนหนึ่ง
บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็ยิงเจ้าของบ้าน

คาดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักกันนะคะ
นี่คือที่เกิดเหตุค่ะตอนที่ตำรวจเข้าไปนะคะ
ก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์มีการยิงกัน

นายวันเฉลิมสายหยุดอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนนะคะ
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตร
เข้าที่กกหูขวานะคะ
กระสุนอยู่ที่ลำคอนะคะเลือดไหลเต็มที่นอน
เนี่ยค่ะตอนที่อยู่ในที่เกิดเหตุนะคะ
ก็เบื้องต้นเนี่ยทราบว่าคนร้ายมากันสองคน
คนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ทราบทะเบียน
แล้วก็เอาผ้าปิดบังใบหน้ามา
บุกเข้ามาแล้วก็ถามหาทอง
ผู้ตายซึ่งนอนดูทีวีอยู่เนี่ยนะคะก็
พอถามเสร็จก็เอาปืนยิงใส่สองนัด
จนเขาเสียชีวิตหลังจากนั้นก็หยิบทอง
ทองคำหนักห้าบาทเป็นสร้อยหนึ่งเส้น
แล้วก็สองบาทอีกหนึ่งเส้นตรงหัวเตียง

ภรรยาของผู้ตายอยู่ในห้องด้วยนะคะ
แต่ว่าเธอสายตาสั้นมองไม่เห็น

พบว่าสามีเสียชีวิตแล้วค่ะ

ซึ่งผู้ใหญ่บ้านบอกว่าผู้ตาย
ก็เป็นคนกว้างขวางค่ะเป็นที่รู้จัก

คนร้ายถ้าดูจากในกล้องมากันสองคน

พอหยิบทองไปก็ยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง
แล้วทำท่าว่าจะหันมายิงภรรยาด้วย

นี่แหละค่ะส่วนแม่ของผู้ตายค่ะ
ก็บอกว่าตอนที่ได้ยินเสียงปืนนัด

อีกครั้งหนึ่งก็คิดว่าลูกจุดประทัดเพราะว่าหลานร้องไห้
ออกมาจากครัวเห็นลูกสะพ้ายวิ่งเข้ามากอด
แล้วบอกว่าลูกชายถูกยิง
ถึงได้รู้ว่าเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าลูกมีปัญหากับใคร
อยากจะให้ตำรวจจับผู้ก่อเหตุให้ได้ค่ะ
ถามลูกสะพ้ายไอ้คนไอ้คนที่ยิงอะถามว่าท้องอยู่ไหน
อยากได้เอาไปฉันไม่เคยว่าเลย

เอาของนอกกายเอาไปเลย
ฉันบอกว่าอยากได้มาขอกูดีกูให้เลย
อย่ามาทำร้ายอย่ามาฆ่ามาแกล้ง
ตำรวจก็กำลังไล่ล่าตัวคนร้ายอยู่นะคะ
เบื้องต้นคาดว่าเป็นการฆ่าชิงทรัพย
แต่ว่ายังไม่ตัดประเด็นความขัดแย้งอย่างอื่นทิ้ง

ผู้ตายก็เป็นผู้ที่กว้างขวางในพื้นที่ด้วยค่ะ